คุณชนะไม่อยู่ โอ้โหโล่งใจมากเลยรู้สึกว่าสบายใจอย่างไม่เคยเจอมาก่อน อ่า ใช่ เป็นสาวสาว สาววัน นี้ค่ะ ใช่วันนี้มา เป็นสาวสาวสาวเออแล้วก็วันนี้นะคะหมอไก่
จะมาพูดถึงเรื่องราวของราศีที่มีเกณฑ์จะได้โชคลาภแบบเนื้อเนื้อเน้นเน้น ใช่ค่ะเนื่องจากแบบว่าใกล้ถึงวันแห่งความ
หวังของพวกเราแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันหน่อยนะคะว่าจะมีโชคลาภเฉียดเข้ามาในชีวิตไหม โอ้ยเช็คกันเลยค่ะ
ราศีแรกนะคะที่โชคดีมากเลยก็คือชาวราศีพิจิกค่ะ

สำหรับชาวราศีพิจิกษ์นะคะยิ้มเข้าไว้

ดวงเนี่ยมีเกณฑ์ยิ้มรับทรัพย์

ใช่ค่ะในช่วงนี้นะคะชาวราศีพิจิกเนี่ยการเงินจะราบรื่น

เพราะฉะนั้นเตรียมมือให้ว่างเอาไว้เพราะว่ามีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ยิ้มแล้วทรัพย์ก็วิ่งไหลเข้ากระเป๋า

อ่านะคะอาจจะโดนคนจับส่งไปโรงพยาบาล
แต่ถ้าหากว่าจะลงทุนอย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับผลกำไรมากมายด้วย
ถ้าสมมติว่าชาวราศีพิจิกษ์นะคะวางแผนในเรื่องของการลงทุนอยู่แล้ว
เช่นอยากจะลงทุนอยากจะทำกิจการการค้าเพิ่ม
ในช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดีมากนะคะ
แล้วถ้าสมมุติจะถามว่าอุ้ยลาบลอยจะมีบ้างไหม
บอกได้เลยว่ามีโอกาส มีโอกาสนะคะ มีโอกาส
แต่ว่าเวลาที่เราจะเสี่ยงดวงเราต้องเสี่ยงอย่างมีเทคนิคอย่างมี skillค่ะ

เราอย่าเสี่ยงดวงสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างนั้นอาจจะลงคลองได้
ก็คือให้เราเสี่ยงดวงตามเพื่อน
ตามเพื่อนเพื่อนว่าอะไรดีก็ซื้อตามนั้น
ต้องแบบว่าดูแนวทางจากเพื่อนก่อนนะคะ
เสี่ยงดวงตามเพื่อนหรือว่าควรที่จะเสี่ยงดวงให้ห่างจากบ้านนิดนึง

อย่างเช่นสมมุติเราเดินทางไปต่างจังหวัดก็ไปซื้อที่ต่างจังหวัด
อาจจะเป็นแบบว่าห่างจากบ้านนิดนึงเช่นไปตลาดอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ซื้อแถวบ้านระแวกบ้านแบบนี้
ต้องคือเดินทางนิดนึงเพราะว่าดวงมีเกณฑ์ได้ลาบจากการเดินทาง

ค่ะดวงชะตานี้ก็จะโดดเด่นต่อเนื่องไปถึงเมื่อไหร่คะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ารีรอช้า

ในช่วงนี้นะคะยังมีเวลาเหลืออีกหนึ่งเดือนนะ

ชาวราศีธนูนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่โชคดีมาก

เนื่องจากในวันนี้ชีวิตของชาวราศีธนูจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
เนื่องจากดาวพระราชสบดีเนี่ยมีการโยกย้ายราศี ค่ะ

ดาวพระราชสบดีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวตัวตนของชาวราศีธนู
ดาวเสาเป็นดาวการเงินได้โคจรสลับเรือนกัน

ส่งผลดีแก่ดวงชะตาของชาวราศีธนูอย่างยิ่ง

ก็คือดีในแง่ของการเงิน
เงินเงินทองถือว่าดีมากเลย ค่ะ

ส่วนในเรื่องของการเงินโดยรวมถือว่าดีมาก
ถ้าหวังในเรื่องของลาบก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่
หรือว่าเราอาจจะไปลงทุนทำการค้ามาอุ้ยจะได้ไหมก้อนนี้

บอกได้เลยว่ามีโอกาสได้สูงมาก
แถมจะมีโอกาสที่จะได้ลาบก้อนใหญ่เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่
เช่นพวกบ้านรถหรือว่าที่ดิน มีโอกาสที่จะได้
อันนี้คือราศีธนูนะรวมไปถึงเรื่องของการทำงานด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะช่วงนี้แบบว่าชีวิตแบบเวิร์คมากก้าวไกลไปได้เรื่อยเลย
ทำมาค้าขึ้นโอกาสเติบโตเตื้อมากก็มี ลงหลักปักฐานไม่รู้เหมือนกัน

ดวงดีจริงก็ยินดีด้วยกับราศีธนูนะคะ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีมีนนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยนะคะ อ่า ยัง ไงคะ
อ่าเขาเรียกว่ามีเกณฑ์รับทรัพย์แบบรัวๆรับทรัพย์แบบอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
แต่ว่าทรัพย์ของชาวราศรีมีนส่วนใหญ่จะเป็นทรัพย์ที่มาจากการทำงาน

ออกแรงก่อนถึงจะได้ผลตอบรับกลับมา

จะมีโอกาสดีในเรื่องของการทำงานทำเงินเข้ามา

ผลอๆงานเสริมเนี่ยได้ได้เงิน มากกว่างาน ประจำอีกต่างหาก ได้ดี ราย ได้แซงงานประ จำเลย
ใช่ค่ะหรือว่าถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว

แล้วเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคล่ะคะ

เพราะว่ามีโอกาสได้โชคลาภ

นี่ก็คือสามราศีนะที่ดวงเนี่ย

ราศีเราก็ไม่มีราศีคุณชิสาก็ไม่มีเลยเหรอ
ดวงมีคำแนะนำยังไงคะ

ให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำถ้าสมมุติว่าอยาก
บางคนไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนก็ให้เปลี่ยนน้ำถวายพระ

แล้วก็เปลี่ยนน้ำถวายเพื่อเป็นการเสริมดวง

ดูแลพระในบ้านนี่แหละดูแลพระพุทธรูป
ที่เราเคารพสัทธานี่แหละ ใช่แล้วค่ะ

แต่ยังไม่หมดแค่นี้เพราะว่าวันนี้จะมีหนึ่งท่านผู้โชคดี

วัตถุมงคลด้านหน้านะคะมาจากวัดหลวงพ่อโสธร
จะเป็นพระกริ่งหลวงพ่อโสธรนะคะ

การเงิน อ่านี่แหละค่ะหนึ่งผู้โชค

รับไปพร้อมได้รับการตรวจสอบดวงชะตาด้วยและผู้โชคดีที่จะ
ได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ได้แก่ คุณคุณอำนาจเมเศรษฐีค่ะเกิดวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพัน
ถามมาเรื่องของการงานสุขภาพและโชคลาภค่ะ

เป็นคนแบบพื้นดวงเนี่ยเป็นคนดวงแรง อ่าดวงแรงเนี่ยหมายถึงว่า ดวงแรง

แต่ว่าต้องรอนิดนึงช่วงนี้ยังก็
คือช่วงนี้ชีวิตจะกลางๆมาชิมาปฏิปทาไปเรื่อยๆ

สำหรับเรื่องของการงานแล้วเรื่องของสุขภาพล่ะคะ

ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคภายในช่องท้องนะ

แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเดินทางทางน้ำ
อันนี้อาจจะต้องระวังตกน้ำตกท่าได้
ดูไว้ก่อนก็จะได้ป้องกันและระมัดระวังนะคะ

จะมีอะไรติดไม้ติดมือหรือเปล่า
ดวงนะคะของคุณอำนาจมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากลำแข้ง

โชคลาภจากการเสี่ยงดวงหรือลาบลอยอันนี้ยังไม่มา

ขอให้ลงแรงทำงานคุณจะได้โชคอย่างนั้นมากกว่า ใช่ค่ะ
ครบถ้วนสามเรื่องนะคุณอำนาจถึงแม้ว่าปีนี้ช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในทางสายกลาง
เรียบแต่วันนี้คุณเป็นผู้โชคดีได้รับวัตถุมงคลด้านหน้า
คุณอำนาจได้ไปแล้วหมอไก่แนะนำหน่อยค่ะต้องทำยังไงบ้าง
อย่างแรกเนี่ยให้ตั้งสมาธิก่อนเลยนะคะแล้วก็ท่องนโมสามจบท่องคาถาบูชาหลวงพ่อที่จะมีแถมไปให้ด้วย
แล้วก็อธิษฐานเลยแต่ว่าขอแนะนำว่าให้อธิษฐานเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
เรื่องเท่านั้นนะคะขอให้โชคดีทุกท่าน
และใครอยากจะเป็นผู้โชคดีเหมือนคุณอำนาจทำไงคะคุณชิสา
ไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้าไปในแฟนเพจตลอดข่าวนะคะ
ทุกวันศุกร์เราจะทำโพสต์เอาไว้ให้คุณผู้ชมมาคอมเมนต์วันเดือนปีเกิด
วันนี้นะคะดาวพระศาสบดีมีการยกย้ายระสีอาจมีซีได้ด้วยกันทิ้งนิดงานเปลี่ยนแปลกเลยมาก

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาอัปเดตกันพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะคะ
แต่ว่าวันนี้ขอบคุณหมอไก่มากๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ โอ้ยขอ
คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีด้วยละกันนะคะ